ส่วนพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเกิดเหตุไฟไหม้ป่าคือเริ่ม
ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานับจนถึงตอนนี้ก็ประมาณเกือบสองสัปดาห์แล้ว
แต่ไฟมันยังคงคุกกลุ่นอยู่เลยนะคะและตอนนี้สร้างความเสียหายมากกว่า สองพัน ไร่
เมื่อวานนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สี่ขึ้นบินเลยนะคะขึ้นบินด้วยตัวเองเลยค่ะร่วมกับรองผู้
ลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าพรุบาเจาะ
หลังจากเกิดเพลิงไหม้ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
และนับจนถึงตอนนี้สร้างความเสียหายมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ไร่
หลังเกิดเหตุศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาส

ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองและอาสาสมัครของในพื้นที่เอง
ระดมเครื่องมือสรรพกำลังลงพื้นที่เพื่อดับไฟป่า
ได้รับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำรถดับเพลิงรถบรรทุกน้ำ
หน่วยงานต่างนะคะทำงานร่วมกันค่ะ
อกจากนี้มีการดำเนินการปฏิบัติการฝนหลวงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปไฟก็ยังคงคุกกลุ่นอยู่นะคะ
แม่ทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่าหลังจากที่ขึ้นบินสำรวจค่ะ
ผลเป็นแบบนี้นะคะสภาพโดยรวมยังคงมีไฟที่มันคุกกลุ่นอยู่
แต่เนื่องจากมีฝนตกลงมาช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะทำให้ช่วยบรรเทาสถานการณ์ระดับหนึ่ง
ทั้งนี้ค่ะสั่งการกองทัพภาคที่สี่สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์
เข้าปฏิบัติภารกิจบินสำรวจเฝ้าระวังเพื่อแจ้งมายังภาคพื้นดิน
หากสถานการณ์ไฟป่าลุกลามหรือเกิดเหตุการณ์ประทุใหม่ของไฟในพื้นที่
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเนี่ยลุกลามแบบนี้เลยนะคะ เป็นแนวอย่างนี้เลยอะ
ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้ามาในพื้นที่ป่าพรุบาเจาะ
หรือในเขตนิคมสหกรณ์บาเจาะหรืออย่าจุดไฟเพิ่ม
วัชพืชเพิ่มเนี่ยห้ามเด็ดขาดตอนนี้ช่วยเหลือกันนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ตามมานอกเหนือจากทรัพยากรทางธรรมชาติที่มันเสียหาย
คือปัญหาหมอกควันไงคะตอนนี้เต็มไปหมดเลยเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ
กระทบเป็นลูกโซ่เลยนะปัญหาต่อสุขภาพด้วยนะคะ
เอาล่ะแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
สิ่งที่พอจะสามารถเยียวยาแล้วก็บรรเทาเบาบางเรื่องของหมอกควันได้เนี่ยนะคะ